มาต่อกันที่เรื่องราวที่สาวทั้งประเทศอาจจะต้องปาดน้ำตากันสักนิดนึง
ในวันนี้ออกมาประกาศเลิกที่เตรียมจะสละโสดกับสาวพลอย
แฟนสาวนอกวงการที่คบหาดูใจกันมาเจ็ดปีแล้วนะคะ

ก็ไม่รู้อะแต่ว่าที่แน่ใกล้จะเป็นสามีของคุณพลอยในอนาคตนี้แล้วนะคะ

ไม่ใช่ดิฉันแต่เป็นคุณพลอยคนนี้ค่ะ

คุณเช้งกระเด้คนนี้เลยนะคะ
โดยพิธีกรคนดังยอมรับว่าเริ่มวางแพลนเกี่ยวกับงานแต่งไว้บ้างแล้ว
คาดว่าน่าจะเป็นช่วงกลางปีหน้า
ส่วนเรื่องเลิกต่างเนี่ยเจ้าตัวมอบหมายให้แฟนสาวเป็นคนจัดการนะคะ
สำหรับเรื่องสินสอดที่หลายคนจับตามองโดยเฉพาะดิฉันอยากรู้มากเลยว่า
อต้องมีสินสอดทองมั่นไปขอสาวพลอยเขาสักเท่าไหร่

เจ้าตัวออกตัวเลยว่าไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้น
คงจะจัดเตรียมตามความเหมาะสมนั่นแหละนะคะ
เนื่องจากไม่ได้ให้ความสำคัญกันที่มูลค่าของเงิน

นะไปฟังเสียงสามีหน้ากากสามีของเรากันหน่อยเร็ว
ว่าน่าจะต้องเป็นกลางปีแหละครับนะครับแต่ว่าอยู่ในปีหน้านี้แหละ

แล้วก็อยากให้ทุกอย่างมันออกมาที่มันดูง่ายที่สุดเลยสำหรับผมนะ

ผมว่าเดี๋ยวนี้มันคงไม่ได้เกี่ยวกับว่าเรื่องสินสอดจะเท่าไหร่ดี

ผมว่ามันเป็นเรื่องของคนสองคนที่ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน
แล้วก็เราควรจะเริ่มต้นในการใช้ชีวิตคู่แบบไหนอะไรยังไงดี
ซึ่งเราก็พยายามเตรียมพื้นฐานของทั้งตัวเราเอง
ของทั้งคู่และของเขาเองซึ่งทุกคนผมว่าน่าจะพร้อมกันหมดแล้ว
ผมก็ซื้อที่หย่งที่อยู่ซื้อรถมีเงินกงเงินเก็บบ้าง
แล้วก็ใช้ชีวิตได้อย่างที่แบบอยู่รอดปลอดภัยแล้ว
ครับก็คือน่าจะโอเคหมดแล้ว
นี่ไงเขาสร้างความมั่นคงให้กับชีวิต

สินสอดทองมั่นหรือว่าการจัดงานแต่งงานเนี่ย
หลายคนบอกว่าไม่ได้ให้ความสำคัญมาก
เพราะว่าเขาบอกว่าเก็บเงินเอาไปเลี้ยงลูกในอนาคตดีกว่า

เพราะฉะนั้นตอนนี้เราเก็บเงินก่อน
ก่อนเหนือสิ่งอื่นใด ก่อนเก็บเงินต้องหาแฟนก่อน

ใช่แล้วแต่จริงเราก็เห็นเรื่องราวความรักของคู่นี้เนี่ย

ดิฉันเนี่ยเคยอ่านบทสัมภาษณ์เรื่องหนึ่งของพี่กันนะคะ
เขาบอกว่าตอนนี้ชีวิตเขามีความสุขมากเลย

ได้มีเวลาไปเล่นกับหมาคือที่บ้านเขาเลี้ยงหมาเยอะ

แบบเบอร์ต้นของวงการบันเทิงไปแล้วอะคุณ
รมดานะหนุ่มกันมีความสามารถหลากหลายด้านนะคะ
แต่ว่าดิฉันสงสัยเหลือเกินปีนี้เป็นปีที่เจ็ด
ที่ทั้งคู่คบหาดูใจกันไม่รู้ว่าจะหวั่นใจเรื่องอาถรรพ์เลขเจ็ดหรือเปล่า
แต่ที่รู้ตอนนี้เลิกออกมาแล้ว ไม่หวั่นแล้วแหละ

ปีสำหรับบางคนอาจจะไม่ได้เป็นปัญหาอะไรเลยก็ตาม